คุณผู้ชมคะจะพาคุณผู้ชมไปดูพื้นที่โซนดีของวัดพระธรรมกาย
และอาคารบุญรักษากันหน่อยค่ะเราพูดถึงพื้นที่โซนดีกันมาหลายวันแล้วนะคะ
โดยเฉพาะนับตั้งแต่เจ้าหน้าที่ใช้โดรนบินไปแล้วก็ถ่ายภาพ
เห็นว่าแถวอาคารบุญรักษามีการขุดคลองมีการวางถังน้ำมันอะไรแบบนี้

พื้นที่ตรงนี้ลักษณะเป็นยังไงนะคะคุณพีรวัตรค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้โหถือว่าหลังวัดพระธรรมกายเป็นพื้นที่ที่น่าจับตามองอย่างมาก
เนื่องจากว่าหลายคนตั้งคำถามว่าเอ๊ะเมื่อ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ถ้าจำกันได้
มีกรณีที่พระสงฆ์ออกมาตั้งแนวกำลังกันพื้นที่บริเวณด้านหน้าอาคารบุญรักษา
และทหารก็อยู่ด้วยคือเหมือนจะเผชิญหน้ากัน
จนอาจจะนำไปสู่เหตุการณ์กระทบกระทั่งสุดท้ายก็คลี่คลายกันไป
วันนี้ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปแล้วครับคุณเขมสอน
ภาพในวันนั้นกับวันนี้ต่างกันสิ้นเชิงเดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไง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
และจะพาคุณผู้ชมไปดูพื้นที่หลังวัดพระธรรมกาย
บริเวณนี้มีการคุมเข้มพื้นที่อย่างมาก
และคล้ายกับการนำยุทธการยุทธวิธีทางทหารเนี่ย
เข้ามาใช้ในการดูแลพื้นที่เหล่านี้
โดยมีอาคารสำคัญก็คืออาคารบุญรักษา
แต่ก่อนจะไปดูพาคุณผู้ชมมาดูสิ่งนี้ก่อนนะครับ
คุณผู้ชมครับย้อนกลับไปทวนความจำกันนิดหนึ่ง
ด้านหน้าของผมเหล่านี้นี่คือพื้นที่ทั้งหมด
ของวัดพระธรรมกาย สองพัน กว่าไร่นั่นแหละครับ
ในฝั่งนี้เองอย่างที่เห็นถ้าจำกันได้นะครับ
ก็ตั้งแต่ไล่มาจากตั้งแต่บริเวณด้านหน้านะครับ

แต่ไฮไลท์สำคัญวันนี้จะพามาดูฝั่งบริเวณนี้ครับ
พื้นที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ไร่ และ อยู่ติดกันกับ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ไร่นี่แหละครับ
นั่นก็คืออาคารบุญรักษา
อาคารแห่งนี้คำถามที่เกิดขึ้นคือ
มีการคุมเข้มอย่างมากเหมือนนำยุทธวิธีทางทหารมาใช้
ทำไมต้องคุมเข้มขนาดนี้มีอะไร
หรือมีใครอยู่ในอาคารบุญรักษาหรือเปล่า
มาดูอาคารบุรักษากันครับ ไปทำความรู้จักกับอาคารแห่งนี้กันหน่อย
ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่บริเวณด้านหน้าของผมไกลๆตรงจุดนั้นเดี๋ยวค่อยซูมเข้าไปใกล้ๆ
ทำความเข้าใจเบื้องต้นก่อนอาคารบุญรักษาถามว่าตั้งอยู่ตรงไหน
หลักๆแล้วนะครับ อาคารบุญรักษานั้นจะตั้งอยู่ในพื้นที่ระหว่าง
ถนนเลียบคลองแอนกับถนนเลียบคลองสามในพื้นที่หนึ่งร้อยสามสิบไร่เนี่ย
อยู่ถัดขึ้นไปจากประตู ห้า ประตู หก ประมาณสัก ห้าร้อย เมตร
นั่นก็คือประตูที่อยู่บริเวณถนนเลียบคลองแอนเนี่ยนะครับ
โดยอาคารแห่งนี้นะครับคุณผู้ชมถ้าพูดง่ายๆก็คือว่าเป็นเหมือนกับโรงพยาบาล
ของวัดพระธรรมกายนั่นแหละครับแต่ยังไม่ได้มีการเปิดใช้งาน
อย่างเป็นทางการนะครับ สูง หก ชั้นด้วยกัน และอยู่ติดกับพื้นที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ไร่
หรือเขตสังคาวาส อาคารนี้สร้างขึ้นและ สถาปนาอาคาร
ย้อนกลับไปเมื่อ สอง ปีก่อนคือ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งในวันนั้นนะครับ
ตรงกันกับวันคุ้มครองโลก แล้วก็ตรงกับวันคล้ายวันเกิดของพระธรรมชโยด้วย
หลักๆก็คือจะใช้เป็นอาคารดูแลสุขภาพ รักษา ฟื้นฟู สุขภาพพระภิกษุสามเณร
แบบครบวงจร แต่อย่างที่บอกครับ ยังไม่ได้เปิดใช้งาน
คราวนี้จะไปดูแต่ละชั้นกันหน่อยว่าทำอะไร
ชั้นหนึ่งชั้นสองครับคุณผู้ชม เป็นที่ตั้งของสหคลินิกรัตนเวช
หรือศูนย์พยาบาลวัดพระธรรมกาย จะอยู่บริเวณชั้นล่างนะครับ หนึ่ง
ถัดขึ้นไป สาม สี่ ห้า และ หก ชั้นเหล่านี้เป็นสถานที่ฟื้นฟูสุขภาพพระภิกษุและสามเณร
นอกจากนี้ก็มีห้องปฏิบัติธรรมด้วยนะครับ
ล่าสุดเนี่ยมีการตรวจพบพื้นที่โดยรอบอาคารนี้
ดำเนินการคล้ายๆกับยุทธวิธีทางการทหาร
เพราะมีการขุดคูน้ำถึงห้าชั้นด้วยกัน
และเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งจะมีภาพชัดๆให้คุณผู้ชมได้เห็นกันด้วย
เปิดเผยผ่านทางไทยรัฐทีวีเนี่ยครับ
มีคูน้ำเห็นไหมครับ สีฟ้าฟ้า เป็นช่วงช่วงช่วงช่วงห้าชั้นด้วยกัน
อยู่ในระนาบขวางทางเข้าบุญรักษานะครับ
ทางเข้าอาคารแห่งนี้ ถ้าหากว่าคุณผู้ชมเห็นนะครับ
เต็นท์นั่นก็คือบริเวณถนน เรียบคลองสามถัดเข้ามาถัดเข้ามาถัดเข้ามาถัดเข้ามา
แล้วก็จะเป็นอาคารบุญรักษาแล้วถัดไปหลังอาคารบุญรักษาก็จะเป็นถนนเลียบคลองแอนละ
โดยคูน้ำเนี่ยกว้างประมาณ สอง เมตร ลึก สองถึงสาม เมตร
แล้วก็มีการปล่อยน้ำเข้าไปแล้วบางส่วนนะครับ
นอกจากนี้บริเวณด้านข้างก็จะมีเต็นท์ศิษยานุศิษย์ครับเห็นไหมครับเหลืองๆเล็กๆๆๆๆเหล่านี้
มีรถแบ็คโฮรวมถึงมีนั่งร้านที่มีพระสงฆ์เนี่ยเฝ้าสังเกตการอยู่ด้วย
ใกล้ๆกับเต็นท์ยังพบนี่ครับ
ถังบรรจุน้ำมัน สองร้อย ลิตรจำนวน สิบแปด ถังวางอยู่
นี่คือด้านหลังอาคารบุญรักษาแล้วนะครับแล้วก็ยังมีเต็นท์อยู่
รวมถึงมีสแลนสีเขียวนะครับขึงกลางสูงกว่า สอง เมตร
เพื่อบังตาบุคคลภายนอก
ดำเนินการลักษณะแบบนี้ก็ ถูกมองได้ว่าใช้ยุทธวิธีทางการทหาร
ในการควบคุมพื้นที่ดูแลพื้นที่เหล่านี้ทำไมต้องคุมเข้มขนาดนี้
อย่างที่บอกแหละครับว่าคำถามเกิดขึ้นตามมามากมายคือหนึ่งทำไมใช้ยุทธวิธีแบบนี้
คือมีอะไรหรือมีใครอยู่ในพื้นที่เหล่านี้หรือเปล่า
และทำแบบนี้จะยังไงต่อ
บรรดาลูกศิษย์ลูกหาบรรดาพระสงฆ์ที่สนับสนุนทางฝั่งของวัดพระธรรมกาย
ก็บอกว่าที่ทำแบบนี้เองไม่ได้ต้องการจะขัดขวางการทำงานเจ้าหน้าที่นะครับ
แต่ทำเพื่อต้องการที่จะกรองคนเพราะคนมากหน้าหลายตา
ลูกศิษย์ลูกหาวัดพระธรรมกายมีทั่วประเทศทั่วโลก
ก็มีทั้งคนที่ไม่รู้เจตนาว่าดีหรือร้ายก็ต้องทำไว้ก่อนป้องกันเอาไว้ก่อน
เพื่อให้ทุกอย่างเนี่ยอยู่ในความสงบเรียบร้อยนี่คือสิ่งที่ทางวัดพระธรรมกาย
และผู้ที่เกี่ยวข้องเขาให้เหตุผลออกมาแบบนี้
ที่อธิบายเบื้องต้นก่อน เก็บข้อมูลเหล่านี้นะครับ
และจะพาคุณผู้ชมไปดูกันต่อ ถ้าหากว่าเราไปดูภาพ
คราวนี้เป็นคลิปเลยครับเห็นชัดๆจะอธิบายคุณผู้ชมเห็นภาพอย่างชัดเจน
ที่ปรากฏตรงนี้ครับ ตรงนี้ก่อนนะฮะ คุณผู้ชมดูภาพตรงนี้นะครับ
ถ้าหากว่าเรามาดูกันบริเวณตรงนี้เนี่ยครับก่อนก่อนสแลนสีเขียวตรงนี้นะครับ
จุดนี้นะฮะที่อยู่บริเวณตรงนี้เลย เนี่ยนะครับสีเทาๆนี่คือบริเวณถนน
ถนนเลียบคลองสามถนนเลียบคลองสามนะครับและที่ดินตรงนี้เข้าไปข้างใน
คือที่ดินของมูลนิธิธรรมกาย ส่วนสีขาวๆตรงนี้เห็นไหมครับ สีขาวๆ
มูลนิธิธรรมกาย ส่วนถัดเข้าไปในรั้วสีขาวเนี่ยเข้าไปข้างใน
ว่าคืออยู่ติดกันเลย คราวนี้ไปดูครับอะภาพเพลย์ไปเลยนะฮะ
ตรงจุดนี้ครับ ดูวันที่ก่อนวันที่ตรงนี้นะครับหยุดตรงนี้แป๊บหนึ่งฮะ
เมื่อสักครู่นี้ครับ ภาพที่ได้มา ย้อนกลับไปให้คุณผู้ชมเห็นภาพชัดๆนะครับ
วันที่ เจ็ด เดือนมีนาคมปีนี้เลย และภาพนี้บันทึกเอาไว้โดยโดรน
เมื่อตอนประมาณ สี่โมงเย็นเกือบเกือบห้าโมงเย็นนะครับ สี่โมงเย็นเสร็จ
และบริเวณนี้ครับนี่คือแนวคูคลองที่มีการขุดชั้นที่หนึ่ง ชั้นที่หนึ่งนะครับ
แต่ว่ายังเห็นภาพไม่ชัดเท่าไหร่แต่นี่แหละครับคุณผู้ชมที่บอกว่ามีการขุดคูคลอง
แล้วเดี๋ยวจะมีอีกหลายชั้น กว้าง สอง เมตร ลึก สองถึงสาม เมตร และมีการปล่อยน้ำเข้าในบางส่วน
ถ้าทางยุทธวิธีทางทหารเขาบอกว่าทำแบบนี้เพื่อที่ว่าป้องกันแนวรถถังครับ
ถ้ารถถังวิ่งมาหรือเคลื่อนมาตีนตะขาบมาเนี่ยนะครับถ้าลงไปคือต้องขุดให้แคบเข้าไว้
เพราะพอลงไปแล้วถ้าแคบปุ๊บ จะขึ้นไม่ได้ จะขึ้นไม่ได้ ก็จะติดอยู่แบบนั้น
นี่คือแนวแนวชั้นที่หนึ่งไปดูกันต่อครับ จะเห็นรายรอบเลยนะครับเนี่ยฮะจะมีเต็นท์มีสแลนสีเขียวยาวไปอะ
ภาพตรงนี้บริเวณนี้หยุดนิดหนึ่งฮะ ตรงนี้นะครับสังเกตดีๆ จุดเล็กๆเล็กๆเล็กๆ
สีเหลืองๆเหล่านี้นี่คือบรรดาเต็นท์ที่วางอยู่เรียงรายบริเวณริมกำแพง
ก็เป็นเต็นท์ที่มีคน มีพระ มีกลุ่มคน อยู่อาศัยบริเวณนี้ด้วยจำนวนหนึ่ง
ไปดูกันต่อครับ เห็นไหมฮะ ก็ยังคงเห็นสภาพของที่ดินที่มีการขุดขุดคูคลอง
หยุดครับนี่คือแนวชั้นที่สองและอย่างที่บอกมีการปล่อยน้ำเข้าไปข้างใน
มีการปล่อยน้ำเข้าไปบริเวณแนวคูคลองนะครับ ตรงนี้จะเห็นชัดกว่าแนวชั้นแรก
นี่คือแนวชั้นที่สองแล้ว แล้วก็จะเห็นว่าน้ำเนี่ยก็ยังคงเจิ่งนองมาอย่างเรื่อยๆนะครับ
และนี่คือที่ดินที่มีการขุดกันแบบต่อเนื่องเลยยังไม่หมดไปดูกันต่อครับ
สแลนสีเขียวยังคงขึงตรงไปและมีเต็นท์อยู่เรื่อยๆนะครับเนี่ย
เต็นท์สีเหลืองๆสีเหลืองๆนะครับและสังเกตดีๆเดี๋ยวจะมีคนเดินอยู่บริเวณนี้
นี่คือแนวชั้นที่สามเอาหยุดนิดหนึ่งครับ นี่นะฮะยังทันอยู่นะครับยังพอเห็นว่านี่คือแนวชั้นที่สาม
แนวชั้นที่สามของแนวคูคลองที่กั้นเอาไว้ ถัดไปครับอีกไม่ไกลเท่าไหร่นัก
ไปดูกันต่อนะครับ เนี่ยนะฮะ ก็จะเห็นนะครับแนวชั้นที่สี่และแนวชั้นที่สี่คราวนี้โดรนเริ่มหมุนบิดภาพ
แล้วก็จะมีเต็นท์ใหญ่แล้วก็เต็นท์เล็กๆนะครับรวมทั้งต่อไปนี่คือแนวคูคลองอีกหนึ่งแนวแนวที่
แล้วหยุดตรงนี้ครับ เห็นแนวคูคลองที่ ห้า ปล่อยน้ำเข้าไปกว้าง สอง เมตร ลึก สองถึงสาม เมตร
และตรงนี้จะมีเหมือนกับเป็น เต็นท์สำหรับพักเครื่องจักรกลขนาดใหญ่ ถามว่ารู้ได้อย่างไร
ดูกันต่อครับโดรนบินต่อไปนี่เกือบถึงอาคารบุญรักษาแล้ว
นะครับ เข้าไปอีกเข้าไปอีกเข้าไปอีกเรื่อยๆ เห็นไหมฮะ
เต็นท์คราวนี้จะอยู่บริเวณฝั่งนี้และหยุดตรงนี้ก่อนครับ ภาพ
ตรงนี้ถ้าคุณผู้ชมจำได้เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ที่
ผ่านมาผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีไปรายงานสดด้วยเพราะว่าตรง
นี่คืออาคารบุญรักษาแล้วนะครับเนี่ยฮะอาคารสูงหกชั้นที่
อธิบายไป Immersive Graphic เมื่อสักครู่นี้ และนี่ก็คือเต็นท์บริเวณข้างหน้า เป็น
เหมือนกับ สร้างเต็นท์ขึ้นมาแล้วรอบทิศทั้งสี่ทิศเนี่ยไม่ได้
มีผนังอะไรกั้นเลยเป็นเหมือนเต็นท์โปร่งๆแล้วก็จะมี
เต็นท์ขนาดย่อมๆอยู่บริเวณข้างหน้าในวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์เมื่อ
วันนั้น สิบสี่ วันก่อน บริเวณด้านหน้าตรงนี้ก็คือแนวของพระสงฆ์ ถัด
มาบริเวณบริเวณด้านหน้าเนี่ยนะฮะตรงแถวๆนี้จะเป็นทหารซึ่ง
กระชับพื้นที่เข้ามามีการเผชิญหน้ากันและกัน มีการเผชิญ
หน้ากันแล้วกันนะครับ พระสงฆ์ปกป้องพื้นที่ทางเข้าอาคารบุญ
รักษาทหารอยากจะขยับเข้าไปให้มากยิ่งขึ้นเกือบพะทะกันเกือบ
เผชิญหน้ากันเกือบกระทบกระทั่งกันแต่สุดท้ายคลี่คลายผ่านไป
ได้ ซึ่งเมื่อ สิบสี่ วันก่อนเนี่ย ทหารยังเคลื่อนกำลังเข้ามาได้ตาม
ถนนปกติ แต่ในวันนี้เวลาผ่านไปเพียงแค่ สอง สัปดาห์ คูคลอง
น้ำเกิดขึ้นแนวเต็นท์เกิดขึ้นมีรถแบ็คโฮขุดถนนแล้วก็
ปล่อยน้ำเข้าไปภาพเปลี่ยนไป แบบที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ไปดูกัน
ต่อครับ เล็กๆ ตรงนี้อยากให้สังเกตไว้นิดหนึ่งนะครับ บริเวณนี้
นะฮะเห็นไกลๆจะเป็นจุดสีน้ำเงินเล็กๆครับคือเป็นจุด
เชื่อมต่อระหว่างอาคารบุญรักษาเพื่อจะข้ามไปยังฝั่งพื้นที่
ร้อยเก้าสิบหก ไร่ตรงนี้ครับ ตรงนี้บริเวณนี้นะฮะซูมเข้ามาใกล้ๆได้เลยนะ
นะครับกล้อง ตรงจุดนี้นะครับเมื่อข้ามเข้าไปแล้วเนี่ยในหมู่
มวลของแมกไม้สีเขียวเหล่านี้ จากการสำรวจของหน่วยงานที่
เกี่ยวข้องพบว่าจะมีอาคารอยู่จำนวนหนึ่งหมู่อาคารอยู่จำนวน
หนึ่งเป็นอาคารที่ใช้จำวัดก็ได้ รักษาอาการอาพาธก็ได้
อยู่อาศัยก็ได้เหมือนกันเนี่ยครับจะอยู่บริเวณใกล้ๆกันกับ
แนวรั้วในพื้นที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ไร่นะครับ โดยจะมีจุดสีน้ำเงินนี้เป็น
จุดเชื่อมต่อ ไปดูกันต่อครับ ระหว่างการทำงานนี่คือด้านหน้า
ของอาคารบุญรักษาแล้วนะครับ ตรงนี้คือด้านหน้านะครับ สังเกต
ดีๆนะครับคุณผู้ชมอะโดรนเริ่มขยับโดรนเริ่มขยับนะครับไปเลย
ภาพไปต่อเนื่องได้เลยนะครับ นี่คือด้านหน้าแล้วนะ
สีน้ำเงินมีเต็นท์เล็กๆๆๆๆอยู่ข้างเห็นสีน้ำเงินเมื่อสักครู่นี้ไหมครับคุณผู้
ขึ้นมา ระหว่างที่โดรนกำลังบินจับภาพอยู่ ถ้าหากว่ายิงถี่ๆยิงบ่อยๆ จะ
ทำให้โดรนเนี่ยการทำงานของโดรนเนี่ยประสบกับปัญหาได้ และนี่คือบริเวณ
ถนนเลียบคลองแอนแล้วนะครับนี่คือบริเวณถนนเลียบคลองแอนก็จะมี
ประตูห้าประตูหกนี่คือบินกลับแล้วครับจากด้านหลังจากถนนเลียบคลองแอนเนี่ย
บินกลับขึ้นไปจากหลังอาคารบุญรักษามาด้านหน้าอาคารบุญรักษา
อีกสักพักหนึ่งคุณผู้ชมจะเห็นภาพอีก ก็คือแสงเลเซอร์สีน้ำเงิน
ปล่อยภาพเลยฮะ ภาพมาอย่างต่อเนื่องนะครับ
ไปเลยครับ เพลไปเรื่อยๆ นี่คือด้านหน้าเห็นไหมครับ แวบแวบแวบแวบแวบแวบ
นี่ครับเป็นการยิงสวนออกมาจากในพื้นที่ถ้าเกิดว่าดูอีกที
ย้อนกลับไปนิดหนึ่งก็ได้ครับกรอไปไปดูกันว่าสีน้ำเงิน
แสงเลเซอร์นั้นเนี่ยมาจากฝั่งไหน มาจากในหมู่มวลแมกไม้เนี่ยครับ
และเนี่ยนะครับชัดๆเป็นทางสีน้ำเงินเล็กๆในการเชื่อมต่
และนี่ก็คือบริเวณแนวรั้วด้านหน้าของอาคารบุญรักษาเนี่ยนะฮะ
ชัดเจน แสงเลเซอร์ และนี่คือ ยุทธวิธีทางการทหาร
ที่นำมาใช้ในการคุมเข้มพื้นที่อาคารบุญรักษา นี่คือคลิปจากโดรนที่บินจับภาพได้

ในวันนี้มีอีกหนึ่งคลิปให้คุณผู้ชมดู
เป็นภาพที่ได้มาจากฝั่งของอาคารบุญรักษาเลย
ไปดูกันครับว่าเราจะเห็นอะไรบ้าง

นี่เหมือนกับว่าภาพหยุดก่อนแป๊บหนึ่งนะฮะ

ถ้าหากว่าสมมุติว่าเราเป็นคนถ่าย
เหมือนกับเรายืนหันหลังให้กับพื้นที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ไร่
แล้วมีอาคารบุญรักษาแล้วก็มองออกไป

ด้านข้างอาคารบุรักษาจะมีมีเต็นท์สีเหลืองๆวางอยู่ นะครับ
มีคนที่สวมใส่ผ้าสีเหลือง
อาจจะเป็นพระภิกษุก็ได้อยู่บริเวณนี้นะครับ

จะมีจุดดำจุดดำจุดดำแล้วมีรถอยู่กลาง
ทุ่งนาภาพเพลย์ไปเลยครับ ต่อไปเลยนะฮะ เนี่ยนะครับ

และมีแสลนสีเขียวขึงเอาไว้ที่บอกว่า
เพื่อป้องกันไม่ให้ทางข้างนอกเนี่ยเขามองเห็นข้างในว่าทำอะไรอยู่
แล้วก็จะมีเต็นท์เนี่ยเรียงรายยาวไปยาวไปยาวไปยาวไป
พร้อมกับสแลนสีเขียวและถัดไปก็คือทุ่งนา
ภาพประวัติศาสตร์ที่ในประเทศไทย
ยังไม่เคยเห็นลักษณะแบบนี้
เราอาจจะเคยเห็นการเคลื่อนไหวของกลุ่มคน
กลุ่มนิสิตกลุ่มนักศึกษากลุ่มมวลชน
แต่ภาพนี้คุณผู้ชมครับบอกอะไรกับเราไปดูกันครับ
เป็นภาพที่ พอเห็นแล้วก็ แปลกใจนะครับ

กำแพงมนุษย์ของคนสองฝั่ง
ฝั่งหนึ่งคือพระที่สวมใส่จีวร
แล้วก็มีเต็นท์อยู่บริเวณด้านหลัง
ปกป้องพื้นที่ในแนวนี้
ซึ่งอยู่ในฝั่งของอาคารบุญรักษา
และถัดไปตรงจุดนี้นะครับที่เรียงรายกันอยู่เนี่ยฮะ
จุดดำๆดำๆนี่คือเหล่าเจ้าหน้าที่ ทหาร
และถัดไปก็คือรถที่ใช้ในการขับเคลื่อน
ในการทำงานในการปฏิบัติหน้าที่
กำแพงของคนสองฝั่งด้วยกัน ยืนประจันหน้ากัน
มีข้อมูลรายงานมาทางไทยรัฐทีวีนะครับ
คุณผู้ชมว่าสำหรับในฝั่งวัดพระธรรมกายเนี่ย
มีกุญสือคนสำคัญที่ช่วยวางแผน
ในการจัดแนวกำลังแบบนี้จัดพื้นที่แบบนี้
คืออดีตนายทหาร ซึ่งคร่ำวอดและเชี่ยวชาญการรบแบบกองโจร
เคยปฏิบัติหน้าที่อยู่บริเวณชายแดนไทยกัมพูชานะครับ
เป็นคนออกแบบแนวทางยุทธวิธีเหล่านี้
ดังนั้นเรื่องนี้คงต้องรอดูกันนะครับคุณผู้ชมว่า
สุดท้ายแล้วจะเป็นอย่างไร
เพราะภาพเหล่านี้สิ่งที่นำมาให้คุณผู้ชมดูในวันนี้
เราไม่ค่อยได้เห็นหรือเกือบจะไม่เคยเห็นในชีวิตเลยก็ได้
ต่างประเทศอาจจะมีครับพระออกมาเคลื่อนไหว
ออกมาคัดค้าน ออกมาแสดงบทบาท
ทางความคิดทางความเห็นแต่ในประเทศไทย
ดูภาพนี้ไว้ให้ดีๆครับแล้วเดี๋ยวครั้งต่อไป
เราจะมาดูกันต่อว่าปริศนาที่คำถามสำคัญคือ

แล้วอาคารบุญรักษามีความสำคัญอย่างไร

ไทยรัฐทีวีจะพยายามหาคำตอบมาให้คุณผู้ชม
รอติดตามกันนะครับทางช่อง สามสิบสอง ไทยรัฐทีวี